กับชุมพลอินทยศครับให้ฝ่ายแดงร้อยเชิง สี่สิบเก้า และก็ฝ่ายน้ำเงินฟ้ามงคล สี่สิบแปด ส่วนกรรมการธนดลอยู่เบิกครับ ให้เสมอกัน สี่สิบแปด ต่อ สี่สิบแปด ครับ ครับ ครับอ้าวเดี๋ยวคู่นี้ผมว่ามีภาคสามแน่นอนนะครับส่วนคู่ต่อไปเนี่ยเวลาไล่เข้ามาแล้วนะครับอะไปบนเวทีเลยครับ ครับ ฝ่ายแดงนะครับ จอมกิติสิทธิ์อโนไทยชื่อกิติเปียทองอายุสิบหกปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐมชกมาแล้วห้าสิบสามครั้งชนะสี่สิบครั้งแพ้สิบสามครั้งครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่โชคนำศึกกกรรมนาศชื่อวรศักดิ์โคตรภักดี อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้งชนะ สี่สิบแปด ครั้งแพ้ สิบเก้า ครั้งและเสมอ สาม ครั้งครับ
ปอดคร่าวๆของนักมวยทั้งคู่นะครับมุมแดงประเภทจังหวะฝีมือเลยครับน้ำเงินนี่สูงยาวเข่าแทงเจ็บว่ากันอย่างนั้นติดตามต่อกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
คู่ที่ห้าครับเฟเธอร์เวทพอดีเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์จอมกิติสิทธิ์อโนไทยแดงน้ำเงินเพชรนำโชคกกัมปนาท
คู่นี้น่าจะเป็นคู่ปิดรายการในวันนี้นะครับ ครับ
เพชรนำโชคกกรรมนาศ

บอกฝีมือต้นนี่แดงฝีมือจัดจ้านเลย
ฝ่ายแดงนี่จอมกิติ
ก็อยู่ในกลุ่มในเครือข่ายกลุ่มของพวกบังหลด

แข้งขวาเตะโต้ด้วยซ้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ
ปอนด์เป็นรุ่นใหญ่อีกคู่หนึ่งยังไง
ย้ำกันบ่อยๆย้ำกันอีกครั้ง
ว่าวันที่สามสิบนี้อย่าลืมนะครับ
กับความยิ่งใหญ่ของศึกวันทรงชัยร่วมกับสิงห์มาวิน

ดูปืนกลเดิมพันกับพระจันฉาย
แล้วมาดูกิ่งซางเล็กใส่กับเสาเอก

มรกฏของวิทยาเพชรสี่หมื่น
โปรโมเตอร์ที่จะจัดวันที่ยี่สิบสามนะ
มรกตใส่กับปากกาเหล็กและก้องศักดิ์กับทักษิณเล็ก

ต้นๆนี่ฝีไม้ลายมือนี่หายห่วงเลยจอมกิต

รายนั้นก็ถือว่าดังมากนะในอดีตนะ
นี่ครับนี่แข้งซ้ายเตะ นี่
จอมกิตติสิทธิ์อโนไทย
จอมกิติดีจอมกระถิ่นนี่ไม่ดี

จอมถีบเหมือนกันนะสิทเทพิทักษ์
ในช่วงชกย่างปลายยก

ขึ้นบนอย่างเดียวเลยจอมกิติ
น้ำเงินต้องมาลุ้นปลายครับเข่าใน
ต้นนี้แดงขึ้นก้านคออย่างเดียวเลย

นี่คู่ที่ห้าแล้วครับฝ่ายแดงจอมกิติ

กับเพชรนำโชคกกรรมนาศครับ

ทางด้านจอมกิติถีบยัน

ยกที่สองฝีไม้ลายมือ

จอมกิตติสิทธิ์อโนไทย

เพชรนำโชคกกรรมนาศมวยของคุณกรรมนาศชูสุ
วันวันนี้มาสองแพ้ไปแล้วหนึ่งนะครับ

ชนะคะแนนฟ้ามงคลแถมบางไซ

เก้า สี่แปด สองคนแล้วก็สี่สิบแปด สี่สิบแปด หนึ่งคน

จอมกิติ อืม
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะ สองกาด
ตอนนี้มันมาเป็นมือขวาอีกแล้ว อ่า

กรรมนาศนี่เอาสั่งซ้ายอย่างเดียว

ยกที่สองนะครับคุณผู้ชม แต่ยาวๆแบบนี้ครับ

เนี่ยกาดยาวๆอย่างเดียวเลย
จะขึ้นก้านคอเอาด้วยซ้ำครับจอมกิติ

อันนี้อยู่ที่การฟิตซ้อมเนี่ย

คุณกรรมนาศนี่สั่งเดินแข้งซ้ายเตะแข้งซ้ายเตะ

นั่นชกสบายนะแดงชกคุมไปเรื่อย
นี่บังหลดบังหลด

ต้องเดินต้องออกอาวุธก่อนบ้าง
ไอ้มวยออกทีวีเนี่ยมาเต้นมารอ
จ้องไปจ้องมาหลังพิงเชือกเชือกบาดหลังนี่ไม่เอา
มีเสน่ห์ ไม่มีโดยโดยเฉพาะโปรโมเตอร์เขาก็ไม่จัดด้วยนะ ฮะ อืม ทุกศึกนะ ทุกศึกก็ไม่เอาหมดอะมวยแบบนี้ ไม่สนุก

ยุคเปลี่ยนแปลงแล้ว มวยไทยสมัยใหม่เขาเน้นผลการแข่งขัน ถ้ายุคก่อนสมัยก่อนลีลาแบบ
ท่อแดงเนี่ยโอ้โหสุดยอดแต่ละตัวเนี่ยพวกแก้วไอ้เจ้าผลไอ้เจ้าแก้วพวกเนี้ย ต่อยแล้วทำคะแนนดี
แต่ถ้ามายุคนี้ต่อยแล้วไม่มีคะแนนนะ ไม่มี

เจอซ้ายโต้ด้วยขวา สวยงามอย่างเดียวช่วยไม่ได้นะ
สมัยนี้มันต้องมีลูกหนักลูกแข็งแรงเข้ามาช่วย
ปลายยกสองครับน้ำเงินยังเข้าไม่ได้นะครับต้องหาจังหวะ
ถ้าชกแบบนี้แดงออกเรื่อยเลยฝีไม้ลายมือประสบการณ์ดีกว่า
เตะซ้ายมาติดบังครับ หมดยกที่สอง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

ประกายฟ้าสิทธิ์นรมนเปลี่ยนหลายค่าย
หลายคณะแล้วครับ อะตอนนี้มาอยู่ในสีเสื้อของสิทธิ์อโนไทยครับ
ของดอนฮวนสิทธิ์อโนไทยอดีตมวย
ราชดำเนินนะครับ มาใช้สีเสื้อวันนี้เอาตามต่อ
ครับบนเวที อ้าวยกที่สาม ต้องเดิน
ให้เร็วกว่านี้อีกครึ่งก้าวแล้วครับน้ำเงิน แล้วออกซ้าย
ยาวๆได้ไหมแล้วประกบในนี่ ถ้าปล่อย
แบบนี้โอ้โหแดงเตะขวายาวยาวยาว
อย่างเดียวถ้ากาดหล่นเนี่ยขึ้นก้านคอได้

เนี่ยถ้าซ้ายหล่นมานี่ยุ่งเลยเห็นไหมพยายามกาดขวา
ยาวๆเลยนะพี่ป่าจะเอา ก้านคอ ซ้ายกับ ขวา
สนุกอยู่แล้วอืมเขาบอกว่ามวยซ้ายเนี่ย
ได้เปรียบมวยขวาถ้าเตะก่อนนะ อืมถ้าเข้า

ไม่ได้เปรียบถ้าเตะเข้าได้ไม่เอาล่ะแข้งซ้ายเริ่มเริ่มเริ่มเริ่ม ถ้าเตะไม่เข้า
โดนฟรีคิกไง อ่าคุณกัมปนาทสั่งเดินแล้ว ไอ้เจ้า
ขนองศึกเสร็จไปหนึ่งละ มานี่ไหมมี
หมัดซ้ายเสริม ขวาคอยรอแต่ยังไงสามสิบ
อย่าพลาดบอกต่อๆนะสิงห์มาวินร่วม

มาวินเสียเล็กเสียเล็กโปรโมเตอร์ผู้
จัดนะ ร่วมกับดรโปรโมเตอร์
ทรงชัยเสกสรรซุปเปอร์แบงค์พระจันทร์ฉายปืนกล
สุดยอดยิ่งใหญ่มากครับรายการ
มวยนัดนี้ แม่ครอบครัวรัตน

ป่านะ ดูวงในเด้งตี ประสบการณ์นะ
จับในนี่ คิดตังเลยถ้าจับ
แบบนี้นะ แล้วต้องดิ้นด้วย
นะ กระดูกอะนะ แดงจับได้

เดินแล้วแข้งซ้ายสาด แต่ถ้า

จ๊ะแข้งขวาเตะโต้ จอมกิติ
รับ หัวใจหัวใจจับเค
เน้นระยัดไส้โต้คืนโต้แล้วนะ
ตอนนี้สู้ในเพชรนำโชค
ต้องสู้ในแล้ว ถ้าอยู่นอกแบบ

จอมกิติยาวๆ แม่ดูมัน จังหวะแข้งซ้
มันรอเลยนะ นี่ครับคือ
ด้วยซ้าย จับจังหวะไม่

เด้งเลยเด้งตีเลย หยุดเลย
ชุดใหญ่เลย ปลายยก
ใกล้จบยกสามด้วย

หนึ่งเลยนะครับ โอ้ บอกแล้ว

อีกแล้ว วันนี้

หลายคู่เลยนะ อ่า สามคู่เลยออก ตอง

สถาน จบเลย เรียบร้อยไป เปรี้ยงครับ ติด
ชือกไปเลยนะครับ ลงที่ยกที่สาม
จบเกม ถือว่าสวยงามนะครับทางจอมกิติศิษย์อโนไทย มันสวย

ลาพอดีเลย อ่าเอาใน สวยสดงดงามเลย